คุณครูเป็นแม่พิมพ์ของชาตินะ
แต่ทีนี้ฮะทำทุกอย่างเพื่อเธอแล้วจริง
คุณครูทำอะไรเพื่อเธอไปดูกันนะฮะ ค่ะ ว่าเราเล่นมุกตลาด อาจีบเธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจ เธอบอกว่าคำมันเบื่อได้ยินแล้วมันจะปวดทำไงกันดีล่ะครับเธอไม่ประทับหัวใจ ไม่รู้จะทำไงต่อให้เรามันรู้ไม่หลอกอยากโทรศัพท์ไปหาแต่กลัวเธอทำเป็น
น่ารักอะ น่ารักอะ
เด็กหรือว่าคุณครู
แต่ว่าข้างล่างคือโคโรกราฟ

ถ้าศัพท์ของนักเต้นโคโรกราฟ
เรียกชื่ออินเตอร์มาโคโรกราฟ ออกแบบ

แล้วก็ยังต้องมาเต้นให้เด็กดูกันด้วย
นี่น้องคนเมื่อกี้สะบัดหัวเต็มที่เลย
น้องก็จ้องมองไปด้านล่าง
ครูทำท่าไหนหนูก็จะทำท่าตาม
แต่ว่าเด็กกับครูคือต้องมีสติมากนะคุณ

และคุณครูชูมือขวา
แต่จริงเด็กต้องชูมือขวาเหมือนคุณครูใช่ไหม

พอครูไปทางนู้นเด็กก็ไปทางนี้

อาจจะเป็นดิฉันแหละตอนเด็กนะหนึ่งในนั้น
ตอนเด็กอันนี้ฉันใช้วิธีการเป่านกหวีดเปลี่ยนท่าเอานะ

หนูจำไม่ได้หรอกค่ะห้าหกเจ็ดแปดนะคะ
นับไม่พร้อมเพื่อน คือ นับไม่พร้อม

เป่านกหวีดเถอะแล้วหนูจะเปลี่ยนท่านะคะ

เป็นภาพที่คนเอามาลงบอกว่าโหเด็กก็น่ารัก